ขีดเส้นใต้การเมืองวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปดูถึงเรื่องความวุ่นวายทางการเมืองที่เขาบอกว่าบางส่วนเนี่ย
มันเป็นผลพวงมาจากบทบรรยัติของรัฐธรรมนูญ มันจะเป็นส่วนไหนแล้วมันเกิดขึ้นมายังไงบ้าง
ติดตามการวิเคราะห์พร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายได้เลยค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เมื่อเขาคุยกันเรื่อง จะต้องตีความรัฐธรรมนูญ
ชาวบ้านอย่างเราเรางงทุกทีว่าเอ๊ะทำไม รัฐธรรมนูญเนี่ย มันจะต้องตีความกันอยู่เรื่อย
ทำไมไม่เขียนเสียให้มันชัดเจน
จะไม่ต้องตีความกัน
ที่จริงเรื่องการตีความรัฐมนูลเนี่ย
คนไทยเราได้ยินมาสิบกว่าปีแล้วครับ
ตั้งแต่รัฐมนูลฉบับเก่าปี สี่สิบ ประกาศใช้
มาจนถึงรัฐบาลรัฐมนูลฉบับต่อมา
ฉบับปีห้าศูนย์ ก็มีหลายเรื่องที่ต้องยื่นตีความ
ฉะนั้นในช่วงที่เขาร่างรัฐมนูลปีหกศูนย์เนี่ย
มีเสียงเรียกร้องเยอะเลยครับว่า
เวลาเขียนรัฐมนูลเนี่ย
เขียนให้มันชัดได้ไหม
เวลาจะออกไปออกกฎหมายลูกตามมาเนี่ย
มันก็จะได้มีความชัดเจน ตามกฎหมายแม่ด้วย

แล้วจะไม่ต้องยุ่งไม่ต้องเถียงกัน
จริงอยู่ครับมีคนพยายามอธิบายว่า

เป็นกฎหมายสำคัญ ไปลงรายละเอียดไว้ทั้งหมด
ไม่ได้หรอก ต้องตามไปดูในกฎหมายประกอบรัฐมนูล
แต่ว่าพอมาดูในกฎหมายประกอบรัฐมนูล
แทนที่มันจะมีความชัดเจนก็ไม่ชัดเหมือนกันอีกครับ

นี่เขากำลังเถียงกันอยู่เรื่อง สมาชิกภาพของคุณณวัฒน์ต่อเจริญสุข
ที่ตอนนี้สารชั้นต้นตัดสินให้จำคุก

เมื่อไม่ให้ประกันตัวก็ต้องไปอยู่ในคุก
รอจนกว่าที่จะประกันตัวได้
หรือรอจนกว่าจะสารอุทธรณ์พิจารณา
ถ้าสารอุทธรณ์พิจารณาแล้ว

ก็ต้องรอสารดีกาพิจารณา
เรื่องนี้ความเห็นเบื้องต้น
รองวิศนุและใครต่อใครหลายคนก็บอกว่า
พ้นสมาชิกภาพแล้ว
พลิกรัฐมนูลมาตรานั้นมาตรานี้ดูกันว่า
เมื่อสารสั่งลงโทษจำคุก
ก็แปลว่าพ้นสมาชิกภาพ
แต่ก็มีบางฝ่ายบอกว่ายังไม่พ้น
เพราะว่าที่สารตัดสินนั่นเป็นสารชั้นต้น
มันต้องจบที่สารดีกา
ฉะนั้นถ้าสารชั้นต้นตัดสิน
แล้ววันหนึ่งสารอุทธรณ์สารดีกา
ตัดสินกลับกับคำสารชั้นต้น
แล้วเขาพ้นสมาชิกภาพไปแล้ว

อันนี้คือคือข้อ ข้อโต้เถียงอีกว่า
ยังไม่พ้นสมาชิกภาพ
แม้กระทั่งฝ่ายกฎหมายของ
สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร

อีกสี่คนบอกว่ายังไม่พ้น
ระดับอดีตอายการสูงสุด

ที่อยู่พักเพื่อไทยกับคุณนวัดนี่แหละ

ทำไมท่านไม่เขียนไว้ให้ชัดเช่นเมื่อสารท่านต้นตัดสินแล้ว
ว่ามีความผิดต้องเข้าคุกถ้าท่านคิดว่าศาลชั้นต้นตัดสินมีความผิด
แล้วต้องพ้นท่านก็ต้องเขียนให้ชัดว่าแม้จะยังไม่มีอุทธรณ์
หรือยังไม่ถึงสารดีกาแค่สารชั้นต้นตัดสินพิพากษาจำคุก
ก็ถือว่าพ้นหน้าที่แล้ว เออเขียนเสียให้ชัดอย่างนี้ไม่ได้เหรอ
หรือถ้าคนร่างรัฐมนูลเห็นว่าเอ๊ะ ถ้าเขาอุทธรณ์แล้วเขาดีกา
สารดีกากลับลำสารชั้นต้น แล้วจะว่ายังไง
ก็เขียนเข้าไปสิครับว่า จะพ้นสมาชิกภาพก็ต่อเมื่อคดีถึงที่สุด
หรือ สารดีกาตัดสินแล้ว ระยะทางที่ศาลฎีกายังไม่ตัดสิน
เมื่อยังเป็นสารชั้นต้นอยู่ต่อให้ไม่ได้ประกันตัว
ต้องไปนอนอยู่ในคุกก็ถือว่ายังไม่พ้นสมาชิกภาพ
เขียนไม่ได้เหรอครับแบบนี้ เขียนไม่ได้เหรอ
เขาจะได้ไม่ต้องตีความกันไง แล้วจริงเนี่ย
ตอนนี้คนที่ร่างรัฐมนูลเนี่ย
ยังไม่ตายกันนะครับ ยังมีลมหายใจกันอยู่ครับ
ยังพูดได้ยังฟังรู้เรื่องกันอยู่เอ๊ะทำไม
ไม่ออกมาบอกล่ะครับว่าอ๋อที่พวกผมเขียนกันอย่างนี้
พวกผมมีเจตนารมณ์ว่า แค่ศาลชั้นต้นตัดสิน
เข้าคุกก็ถือว่าพ้นสมาชิกภาพแล้ว
หรือพวกผมคิดกันว่า ต้องรอให้คดีถึงที่สุด
ถึงสารดีกาแล้วถึงค่อยพ้นสมาชิกภาพความเป็นสส
เนี่ย ทำไมเรื่องแบบนี้จะต้อง จะต้องไปถึงตีความ
และต้องถกเถียงไปถึงตีความ ในชั้นศาลรัฐธรรมนูล
ก็พอเข้าใจได้ล่ะครับที่บอกว่าเอาละ
ตีความไว้ให้ได้เป็นบรรทัศน์
แต่ถ้าเขียนให้มันชัดมันก็เป็นบรรทัศน์ได้ครับ
เนี่ย คือเรื่องที่ชาวบ้านงงงว่า
เอ๊ะ แล้วแล้วมันจะยังไงต่อ
ตอนนี้ก็ต้องยื่นสารรัฐมนูลตีความ
ทั้งทั้งที่เป็นเรื่องที่มันชัดแล้วไม่ควรจะตีความ
คุณนิพิษอินทรสมบัติก็บอกเออมัน เรื่องมันง่ายๆไปทำให้เป็นเรื่องยาก
นี่เห็นไหมครับว่า ความมหัศจรรย์ ของ รัฐธรรมนูญบ้านเรา
ที่อะไรอะไรเออะพอถึงเวลาขึ้นมา ก็ต้องตีความ
ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งทางการเมือง
ซึ่งผมคิดว่ามันเริ่มตอนนี้ยังอุ่นอยู่
แต่อีกหน่อยก็จะเป็นประเด็นร้อน
เรื่องที่มีข่าวว่า สสพรรค ฝ่ายค้านพรรคเพื่อไทย
จะถูกดูด ไปยกมือให้ พัก
พลังประชารัฐจะไม่ว่าจะเป็นเรื่องกฎหมาย
พรบงบประมาณหรืออะไรก็ตามแต่
ข่าวแบบนี้เนี่ย โดยประสบการณ์คนทำงานข่าวอย่างผมนะ
พอมีข่าวแบบนี้ออกมา ก็จะมีคนออกมาบอกว่าไม่จริงไม่ใช่
เขาไปกินข้าวกันธรรมดาเขารู้จักกันมาตั้งนมนานแล้ว
ไปกินข้าวกันมันไม่เห็นผิดตรงไหน
ในขณะเดียวกัน ฝ่ายพักที่เขาเชื่อว่าจะมีดูดคนของเขาจริง
เขาก็เชื่อว่าเป็นเรื่องจริง
เขาก็เชื่อว่าเป็นเรื่องจริง แล้วเขาบอกเขามีคลิปด้วย
แต่ว่าคนอยู่กลางอย่างอาชีพพวกผมเนี่ยผมสังเกตว่า
ตอนแรกเนี่ยปฏิเสธ
แต่ว่าไปสักพักหนึ่ง ข่าวลือ กลายเป็นข่าวจริงทุกทีครับ
ข่าวลือกลายเป็นข่าวจริงทุกที
เรื่องนี้ก็คอยดูกันไปเถอะ ว่ามันจะเป็นยังไง
เพราะว่าสถานการณ์ของพักตัวเลขขณะนี้
ระหว่างพัก รัฐบาลกับฝ่ายค้านเนี่ยมันปริ่มน้ำจริงๆครับ
ตอนนี้สสมีอยู่สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดคน ที่ที่เข้าสภาได้อยู่นะ
คน เป็นรัฐบาล

เนี่ยเวลาโหวตกันเนี่ยประธานสภาโดยมารยาทท่านก็ไม่โหวต

มันแพ้ชนะกันนิดเดียว
แล้วถ้าสมมุติ ยี่สิบเสียง ไปโหวตให้พรรคพลังประชารัฐ ก็จะขาดลอยเลย
แล้วถ้าทำอย่างนั้นเป็นยังไง
ถ้าทำอย่างนั้นก็ขัดมติภักดิ์
พักเพื่อไทย เขาก็ต้องคิดว่าเขาจะเอายังไง
ในรัฐมนูลบอกว่าถ้าโหวตสวนมติพรรคอย่างนี้ พรรคขับออกได้

รัฐมนูลปี สี่สิบ ห้าสิบ พรรคขับออกคุณหมดสมาชิกเป็นสสไม่ได้ไปอยู่พรรคไหนก็ไม่ได้
คุณก็ไม่กล้า แต่รัฐมนูญฉบับใหม่ บอกว่าคุณโหวตสวนกับมติพรรค
ถ้าถ้าพักขับคุณออก คุณก็ไปหาพักใหม่อยู่ได้ภายในเท่านั้นเท่านี้วัน
ก็หวานหมูเลยสิครับทีนี้เข้าล็อกเลยก็ได้ไปอยู่กับพรรคที่คุณโหวตให้เขานั่นแหละ แล้ว
แล้วเรื่องนี้มันก็ทำให้ สถาบันพรรคการเมืองมันอ่อนแอลง
ทำให้มันมีการซื้อตัวกันได้ ทำให้มันมีการต้องเอาเงินเอาทองไปจ่ายกัน
ที่เขาเรียกกันว่าสสโสเพณีกันเนี่ย ก็เกิดเหตุเพราะอย่างนี้
คราวนี้ รัฐธรรมนูญใหม่บอกว่า ไม่สามารถขับออกได้นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่ง ที่เขาเรียกร้องบอกว่าแก้รัฐธรรมนูญเถอะ
ที่พรรคฝ่ายค้านหกเจ็ดพรรคเขามาหาไทยรัฐวันก่อนเนี่ย เขาก็หยิบเอาจุดนี้มาเป็นหนึ่งจุดในการที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญ
คอยดูเถอะเรื่องที่จะชี้ให้เห็นว่า จำเป็นจะต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยมันจะโผล่ขึ้นมาเป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นเรื่อง
แล้วก็ชี้ให้เห็นว่านี่ไง ถึงจะต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญ
และนี่คือขีดเส้นใต้การเมืองของคืนวันเสาร์นี้ แล้วก็กลับไปที่โต๊ะข่าวครับ
สวัสดีครับ